เกิดเหตุต่อหม้อสะพานรถไฟฟ้าสายสีแดง
ลนลงมาขณะที่กำลังมีการขนส่ง

อีกแล้วฮะเกิดขึ้นในบริเวณทางขึ้นสะพานข้ามถนนวิภาวดี

เพราะดีไม่มีรถผ่านมาในช่วงนั้นนะครับ

จากการก่อสร้างบนรถไฟฟ้าแบบนี้ได้ยินบ่อยไง
ใช่ฮะเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่ง
ตำรวจสนพหนโยธินเข้าตรวจสอบเหตุต่อหม้อสะพานรถไฟฟ้า
หล่นบนถนนช่วงทางขึ้นสะพานข้ามถนนวิภาวดี
แขวงลาดยาวเขตจตุจักร
เดี๋ยวหลายคนถามมันจุดไหนพิกัดไหนกันแน่
เพราะว่าสะพานข้ามถนนวิภาวดีมันมีหลายสะพาน
ก็ตรงบริเวณสะพานยกระดับฝั่งขาออกมุ่งหน้าแยกประชานุกูล

ไปประชาชื่นพระรามเจ็ดข้ามจากรัชโยธิน

ในที่เกิดเหตุซึ่งเป็นถนนสองเลน
มีบารีเออร์คอนกรีตขอบสะพานพังเสียหาย
และพื้นถนนมีเศษปูนแตกระจายไปทั่วนะฮะ
ตำรวจต้องปิดการจราจรชั่วคราว

มีนายประดิษฐ์จบดีอายุสี่สิบสี่ปีเป็นคนขับ
ได้ให้การนะครับว่าขณะขับรถบรรทุกต่อหม้อสะพานรถไฟฟ้า
คุณเคยเห็นใช่ไหมเวลารถบรรทุกที่บรรทุกต่อหม้อแบบนี้
ใหญ่ ถ้าเราขับไปเราไม่กล้าเข้าใกล้กลัว หวาดเสียวค่ะ

คือเขาขับไปนะฮะเพื่อจะไปส่งบริเวณสถานีหมอชิด
เพื่อก่อสร้างทางรถไฟฟ้าสายสีแดง
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุโซ่ที่รัดต่อหม้อสะพานเกิดขาด
จึงทำให้ต่อหม้อคอนกรีตหล่นลงบนพื้นถนนดังกล่าวนะฮะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่รีบนำรถเครนยกขนาดใหญ่
มาเพื่อยกต่อหม้อสะพานใหญ่ยักษ์นี้

เพื่อเปิดการจราจรให้ทันในตอนเช้า

เป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย

ก็ไม่ใช่เหตุเกิดจากบริเวณที่ก่อสร้างจริงนะ
เพราะว่าเดี๋ยวเล่าไปหลายคนนึกว่า
ที่ก่อสร้างมันตกลงมาบนหัวนี้อีกแล้วเหรอ?
คือมันมีอันตรายหรือเปล่าทำไมไม่มีอะไรป้องกัน
แต่คราวนี้เป็นรถที่กำลังขนต่อหม้อไปส่งที่ที่ก่อสร้างเขา
ทำต่อหม้อหล่นกลางถนน